ชาวบ้านเขาไปที่นี่กันไปขอโชคกับพระเจ้านอนหนุนดวงที่แกะสลักจากไม้ขนุนมงคลค่ะ
ไปดูกันดีกว่าว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ
ไปกันที่วัดไผลล้อมค่ะ
อยู่หมู่หนึ่งบ้านไผลล้อมตำบลหัวทุ่งอำเภอลองจังหวัดแพร่นะคะ
ที่นี่มีสาธุชนใจบุญเนี่ยมากราบไหว้และขอพรตรงนี้กันเยอะนี่เห็นไหมคะองค์นี้เลย
พระพุทธศัยญาติสิริธรรมานุสรณ์หรือพระเจ้านอนหนุนดวงแกะสลักจากไม้ขนุนนะคะต้นขนุนเนี่ยค่ะแกะสลักจากต้นขนุนออกมาทั้งท่อนเป็นแบบนี้เลย
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าต้นขนุนเป็นไม้มงคลถูกไหม
ถ้านำมาแกะเป็นพระพุทธรูปบูชาเชื่อว่าจะเกิดความเป็นสิริมงคลมั่งมีศรีสุขหนุนนำหนุนดวง
พรกันเยอะกับที่นี่นะคะ
ไม่รู้ว่าดูตรงไหนยังไงแหละนะแต่เนี่ยดูตรงฝาเท้าจริง
แล้วก็ล่ำลือกันไปปากต่อปากว่ามาขอพรพระนอนหนุนดวง
และดูที่ฝาเท้าท่านจะได้โชคได้ลาบ
ดูหมดทุกมุมค่ะเนื่องจากว่าท่านท่านแกะสลักมาจากไม้
ไม้ทั้งท่อนซึ่งเป็นไม้ขนุนถูกไหมนี่แหละก็เลยมีคนสนใจมาดู
เพราะว่าไม้ขนุนตัวไม้เองก็เป็นสิริมงคลอยู่แล้ว
พระอธิกาจตุรพัฒน์อาภากโรท่านเจ้าอาวาสวัดไผลล้อมนะคะ
ท่านบอกว่าวัดไผลล้อมเนี่ยได้มีการจัดสร้างพระพุทธศัยญาติขึ้นมาหนึ่งองค์
ก็คือองค์นี้พระพุทธศัยญาติสิริธรรมานุสร
หรือพระเจ้านอนหนุนดวงแกะสลักจากต้นขนุนความยาวสองเมตรนะคะ
และได้สร้างวิหารเพื่อให้องค์พระประดิษฐานอยู่อย่างเหมาะสม
ซึ่งตอนที่นำองค์พระมาที่วัดนะคะปรากฏว่ามีชาวบ้านมาดูบริเวณฝ่าเท้าขององค์พระ
แล้วก็พบแล้วก็ตีความอะไรต่างนานาเสียงดวงเสียงโชคกันไป
ก็เลยบอกต่อกันไปแล้วก็มีคนมากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมาก

ว่าที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์ยังไงบ้าง
แต่นอกเหนือจากเรื่องของการไปขอโชคขอลาบนะ
ก็แวะไปที่วัดแห่งนี้ด้วยจริงแพร่เป็นอีกหนึ่งเมืองที่น่าสนใจ
เพราะว่ายังมีความเป็นธรรมชาติอยู่สูง

อย่าลืมเลยนะไส้อัวสักเส้นสองเส้น
เมื่อกี้คุณไปเชียงใหม่คุณยังไม่ซื้อให้เลย
ฝากดิฉันซื้อไส้อัวที่แพร่

เป็นจุดที่แบบเป็นทางแยก
ที่จะเลี้ยวไปพยาวไปน่าน

แต่มีร้านไส้อัวร้านหนึ่งอร่อยมาก